ติดตามเรื่องราวของงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จให้กับนักกีฬาในชุดซีเกม
แล้วก็มีการมอบเงินรางวัลให้ด้วยนะครับ
สมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยก็เดินทางไปร่วมงาน
ซึ่งให้ร่างกายเนี่ยพร้อมสำหรับการเดินทางไปแข่งขันที่ตุรกีหรือว่าทูเคียนะครับ
แต่คิดว่าไทยมีโอกาสที่จะชนะได้เหมือนกันครับ

นายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานในงานเลี้ยงฉลอง
มอบเงินรางวัลให้กับนักกีฬาผู้ฝึกสอนและก็สมาคมกีฬาที่ใช้คำว่าแห่งประเทศไทย
นักกีฬาไทยก็ได้ไป เก้าสิบสอง เหรียญทอง หนึ่งร้อยสอง เหรียญเงิน แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เหรียญทองแดง
สมาคมกีฬานะครับรับเงินอัดฉีดไปก็สองร้อยกว่าล้านนะครับ
ก็ล่าสุดในที่บัลแกเรียนะครับสนามสามก็เดินทางไปร่วมงาน
ทางโค้ชด่วนก็บอกว่าการเตรียมทีมแข่งขันในรอบแปดทีมเนี่ยก็จะเริ่มจากการฟื้นฟูร่างกายให้นักกีฬาก่อน
แล้วก็ปรับเวลาในการฝึกซ้อมให้ใกล้เคียงกับเวลาการแข่งขันที่ตุรกีให้มากที่สุดนะครับ
ส่วนผู้เล่นนะครับที่จะใช้ในรอบแปดทีมก็ดูว่าใครจะเหมาะสมกับกลยุทธ์ในการเล่น
ซึ่ง แนนทัดดาวนึกแจ้งเนี่ยยืนยันว่าหายไม่ทันนะครับเล่นในรอบแปดทีมสุดท้ายแน่นอนครับ
นะครับเราจะเริ่มจากเริ่มพรุ่งนี้นะครับในเรื่องของการเตรียมร่างกายฟื้นฟูสมรรถ
สมรรถภาพร่างกายที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
แล้วก็ในเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยเราก็ปรับเวลานะครับในเรื่องของการฝึกซ้อมให้ใกล้เคียงกับที่ตุรกีมากที่สุดนะครับ
หมายถึงว่าเราจะซ้อมสายแล้วก็ซ้อมดึกไปเลยนะครับเพื่อให้คุ้นชินกับเรื่องของเวลาทางนู้นครับผม
จริงตุรกีนะครับเป็นทีมที่ดีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของระดับลีกเขาก็ระดับต้นๆของโลกนะครับ
ก็ต้องยอมรับว่าศักยภาพเขาสูงกว่าเรา แต่ก็เราก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับในเรื่องของการเล่นนะครับ
ยังไม่ได้แข่งเรามีโอกาสเสมอครับผม
ชัชชุออนโมกศรีแล้วก็อัชราพรคงยศสองเพื่อร่วมทีมที่ไปเล่นที่ลีกของตุรกีในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย
ก็แนะนำสไตล์การเล่นของนักตบลูกยางสาวจากตุรกีบอกนะครับว่า
จริงแล้วเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมทีมของสโมสรซาดิเย่
ก็ จะไม่ได้ติดทีมชาติทั้งหมดนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็มองว่าด้วยฟอร์ม
นะครับแล้วก็การเล่นในรอบแปดทีมมาถึงตรงนี้เนี่ยต้องให้กำลังใจกันเองมากกว่า
ให้ใส่เต็มแล้วผู้สื่อข่าวก็ถามว่า
หากรุ่นพี่ถูกเรียกว่าหกเซียนแล้วทีมรุ่นใหม่ที่ขึ้นมาจะถูกเรียกว่าอะไร
พรพันธ์ก็ตอบว่าเรียกอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่จะเรียกเลยได้หมดเลยครับ
จะเริ่มขึ้นนะครับนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคม
ก็นำนักกีฬาวอเล็กบอลหญิงเนี่ยเข้าพบกับพลเอกประวิตรวงสุวรรณ
ในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยที่ห้องรับรองเนี่ยนะครับ
แฟนลูกยางไทยก็เข้าไปคอมเมนต์ในเพจของสมาคมกีฬาวอเล็กบอล
จำนวนมากว่าทำไมถึงมาให้นักกีฬาพักแล้วก็เพิ่งจะกลับมาจากบาเกเรีย
และกังวลว่าอาจจะเสี่ยงต่อการติดโควิด
เมนต์ส่วนใหญ่นะครับไปในทางสงสารนักกีฬาที่ต้องออกมางานเลี้ยง
ที่จะได้พักผ่อนนะครับก็ว่ากันไปนะครับ
ก็เป็นห่วงกันหลังจากที่ฟอร์มดีด้วยนะครับ